คุณเป็นหนึ่งผู้ชายที่ถูกต้องคำสาปเหมือนกันเกี่ยวกับความรักไม่เคยสมหวังเลย
อาจยังโชคไม่ดีเท่ากับผู้ชายอีกหลายๆคน

ถ้าเขา happy แล้ว แล้วในอนาคตโอกาสมาถึง
ทำไมไม่ตัด
เป็นคำถามระดับชาติผมว่าคุณต้องตอบ ครับ
คำถามก็คือทำไมไม่ตัดผม
มีคนหลายคนฝากผมถามมาทำไมไม่ตัดผมอะ
โอกาสที่เราจะไว้ผมยาวได้เนี่ยมันก็เริ่มจะน้อยลง
เราก็เลยว่าไว้ไปก่อนเถอะครั้งนี้คือกะไว้ยาวเลยอ่า
แล้วด้วยโควิดด้วยไม่มีโอกาสได้ตัด

แต่อีกเรื่องหนึ่งครับเพราะว่าหลานสาวผม

เขาบอกว่า ไม่ต้องตัดแล้ว

ก็โตขึ้นมาก็อยากเป็นนักธุรกิจ

อยากเป็นมีช่วงหนึ่งก็เคยเข้าวงการบันเทิง

เผื่ออยากเป็นอยู่ในวงการบ้างอะไร

มีสักแวบครับแต่พอส่องกระจกดูแล้ว

คุณเป็นคนขี้ถ่อมตัว ไม่ใช่เพราะว่าสมั

ผมว่าผมมีสิทธิ์โอกาสเป็นพระเอก
เพราะสมัยเมื่อตอนผมอายุ
เนี่ยหน้าเทรนด์ของ ดารา

พี่ดูสัญญาเพราะพวกคนที่ หน้าแบบอ๋อ
ค่อนข้าง จีนหน่อยเออ นั่นแหละอุ้ยสักวันอ่า ตี๋ๆหน่อย

คืออย่างที่บอกผม train มาโดยที่ว่า

แต่ว่าเราต้องตัดสินตัวเองมากกว่าว่า
วันนี้เราทำตัวดีแล้วหรือยัง อ่า
ถ้าคำพูดนี้ผมมองว่าเออ

เราจะทำตัวเองให้ดีก่อนแค่นั้นเอง
ประโยคที่คุณพ่อสอนคุณกึ้งที่จำได้จนถึงปัจจุบันนี้ฮะและนำมาใช้ได้คือเรื่องอะไรฮะ?
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสอนผมโดยคือผมโตมาโดยไม่ได้มีคำชมเยอะ
พ่อจะมีแต่คำว่าตลอด
ทำแบบนี้ทำไมไปล้มมาทำไมถึงอย่างนี้ตลอดเวลาแต่จะไม่มีคำชม ครับ
วันนี้ด้วยเหตุการณ์สถานะเออแบบว่าปัจจุบันของสังคม

แต่เราเนื่องจากเรา train มาไง โดนว่าไปตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเอามาเลยว่าเข้ามา ค่ะ
ถ้าทำให้คุณสบายใจเอาเลยเพราะผมไม่ได้เจ็บ
แต่อะไรที่ว่าแล้วมันมันถือว่าเป็นไอเดียใหม่สำหรับเรา ในการพัฒนาตัวเอง ครับ
อันนั้นนะผมจะเก็บมาเออเราไปพัฒนาตรงนี้ดีกว่า
แต่อะไรที่ว่ามาแล้วเออเราอย่างน้อยเราได้ให้เขาได้ระบายอารมณ์ถือว่าเป็นค่ะ

มากเลยครับ เพราะเราโตมาจากลำแข้งแล้วก็ไม้เรียว
ไม่ว่าจะรวยจะจนแต่ว่า ปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยเราเอามาแก้แก้ปัญหาแบบไหน ครับอืม
เราไปเครียดกับปัญหานั้นไหมถามว่าผมมีปัญหาไหมมีอยู่แล้ว
เด็กๆโตขึ้นมาต้องผ่านการใช้ชีวิตมากกว่า อืม
การใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลาของอายุเนี่ย เราก็จะมีความคิดความอ่านที่ไม่เหมือนกันอ่า
สมมติผมมองกลับไปหาตัวเองเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วว่าเราก็มองว่าเออเฮ้ยเราก็ ทำอะไรโง่ๆมาเยอะนะ
ตอนเด็กๆเนี่ยด้วยความคึกขนองเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่า ความอันตรายเนี่ยมันเป็น ขนาดไหนครับ อืม
ผมเนี่ยเข้าโรงพยาบาลมาหนักๆแล้วสองครั้ง

ด้วยความคึกขนองเนี่ยเราไปลองรอบแรกมาปุ๊บ โอ้โหเราก็บิดเต็มเลย
ร้อยสามร้อยห้าร้อยหกอะไร เงี้ย ทางตรงแล้วมันเราไม่รู้สนามเพราะว่าเราไปครั้งแรก ทาง ตรงเหรอ
พอเจอหลังจากทางตรงเสร็จเนี่ยมันเป็นทางโค้ง ขาลงแล้วเราเบรกพอเราเบรกปุ๊บเนี่ยมันมอไซค์มันเสียหลัก
ตัวเราเนี่ยลอยข้าม ข้ามมอไซค์ไปแล้วก็กลิ้งไปกับพื้น
อันนั้นแหละรู้สึกว่าพอล้มคือกลิ้งไปหลายตลบมากจนตัวเนี่ยไปชนกับกำแพง ครับ
แล้วก็คืออยู่โรงพยาบาลประมาณสักเกือบเกือบสองเดือนนะ
ขาใช้ไม่ได้ คอนี่ยกไม่ได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราคิดไปเองว่า
เราก็คิดไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งเราเดินไม่ได้อะเราเราจะทำยังไงต่อ

คิดแบบเพราะมันมันเดินไม่ได้ฮะขาบวมเป่งหักเอ็นขาด โอ้
มีแวบหนึ่งแบบเฮ้ยหรือเรา มันมันมันมันเป็นช่วง moment ที่ down มากว่าเอ้ย หรือ เราอยู่ไม่ไหวแล้วอะไร อืมอืม อืม
มันมีช่วงโมเมนต์นิดๆที่ว่าเฮ้ยหรือเราไม่อยากอยู่ที่โดยที่เดินไม่ได้
แต่ว่าสุดท้ายแบบเฮ้ยเราก็อยู่แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เออมันเริ่มดีขึ้น

คุณพ่อจะสอนเสมอว่าในการทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย ก็ควรจะ ระมัดระวังร่างกายอ่าอ่าอ่า
พ่อแม่ให้ร่างกายที่ดีมาแล้วจงรักษาร่างกายของเรานั้นไว้
ซึ่งพอเรามองกลับไปเนี่ยเฮ้ยเราก็จริงนะพอตอนนี้อายุ สี่สิบ กว่าเนี่ยหันกลับโอ้โหสมัยก่อนเนี่ย
เนี่ย เรา อาจจะไม่มีอยู่ตรงนี้แล้วชีวิต เปลี่ยนเลย
ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเป็นคนที่มีมีองค์ความรู้เยอะขึ้น
เพราะว่าแน่นอนเขาได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กเลย

สมัยเราต้องไปอ่านห้องสมุดอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาเปิดโทรศัพท์เขาได้องค์ความรู้แล้ว ใช่
ความรู้เขาต้องแน่นกว่าเราอยู่แล้ว เอ่อแต่ว่า มันก็มีแล้วเป็นคนที่กล้ามากขึ้น ครับ อืม
มีการรวมตัวทางความคิดหรือว่าช่วยกันทำอะไรเนี่ยมากขึ้น ครับ
แต่ว่าในทางเดียวกัน ผมก็อยากให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย
คุณก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีประสบการณ์ชีวิตที่ต้องเรียนรู้ไปด้วย
เพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังด้วยตัวเองด้วยนะเราก็ผ่านมาแล้วนะ
เราเด็กเราก็จะคิดแบบนึง อกหักยังไม่เคยเลย เราก็จะมีความคิดแบบนึง อืม
พอผ่านการอกหักมาสักสามครั้ง ผิดหวังมาสักห้าครั้ง ความคิดองค์ความรู้ก็จะเปลี่ยนไปอืมอืม
แต่ชอบในในเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไฟเยอะ ผมอยากมีไฟแบบนั้นตอนนี้ไฟเหลือน้อย ใช่
อายุเริ่มเยอะ แต่อยากให้ เรามาช่วยกันคิด เราใช้ไฟของเขาได้ แต่เราก็แชร์ประสบการณ์ของเขาได้ อา ครับอืม
แชร์ความคิดของคนประสบการณ์เยอะกับ ไฟของรุ่นใหม่เนี่ย โอ้โหสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเยอะ อืม

เชื่อครับ เด็กๆไม่เชื่อ เด็กเอาผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นหรือสมัยผมด้วย เก่งโตมาเรียนรู้เพื่อนเยอะ อืม
คิดกันมาเฮ้ยเราแม่งสุดยอด เราต้องไปบอกพ่อแม่ว่าเราต้อง ทำอะไรบ้าง อ่าอ่าเจ๋งละ อ่าอ่า
ทางความคิดทางหลากหลาย มันบางอย่างมันใช้ได้บางอย่างไม่ใช่ ผมเชื่อว่าเราต้องคุยกันมากกว่า อืม อืม
เราแชร์ในสิ่งที่เราเข้าใจในยุคปัจจุบัน แล้ว เราเข้าใจในสิ่งที่ท่านมีประสบการณ์มากกว่า ค่ะ อื
แล้วทุกอย่างที่พ่อบอกก็มักจะ ตรง ครับ มันต้องเจอมันต้องมีประสบการณ์ชีวิต มาถึงจุดจุดหนึ่ง ตรงแทบร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า อ่า
เราจะถึงบางอ้อว่าเออ มันก็ประสบการณ์เนี่ยสำคัญนะ
ผมก็โดน ผมชอบนะ เอาจริงนะ โอ้ จับมือนะฮะ
คือผมว่าการที่เราอายุขนาดนี้เราไปเจออะไรแบบนี้เราแต่ก็ต้องเข้าใจว่า
คนที่ลงไม้เรียวเขาต้องเป็น ด้วยความรักด้วยความรัก
ผมว่าโดนไม้เรียวก็ก็ดีเหมือนกัน อ่า
ก็ ทำให้ เราเข้าใจ ทำ ทำให้ อ่า

ผม ชอบทำให้ผมว่าเออเราเรียนรู้ถูกผิดทำให้

ความรักทั้งนั้นเลยแฟนความรักอกหักคบคนนู้นคนนี้เต็มไปหมด วิเคราะห์ไหมครับ คือต้องเข้าใจว่าสำหรับคนคนไทย
เวลาเรา เสพข่าวอย่างเงี้ยผมว่าข่าวบันเทิงเนี่ยจะเป็นข่าวที่คนได้เสพเยอะในหมู่กว้างมากสุด
อย่างเช่นข่าวธุรกิจคนก็จะน้อยลงหน่อย แล้วพอเรามีชื่ออยู่ในเกี่ยวกับเรื่องวงการบันเทิงเนี่ย ครับ
เพราะว่าผมที่ผ่านมาก็มีมี คนที่ผมได้คุยด้วยที่อยู่ใน วงการบันเทิงครับผมครับ
กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ผมทำในเรื่องธุรกิจหรือสังคมอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยพอคนไม่ได้อ่าน เนื่องจากคนไม่ได้อ่านเยอะเท่าไหร่อ๋อ เข้าใจละ
คนก็จะมาโฟกัสสิ่งที่เป็น mass ที่สุด
คำว่าของเล่นไฮโซ สำหรับคุณมันมันมีความหมายว่ายังไงฮะ
ดารามักจะเป็นของเล่นของไฮโซเสมอ
แต่เนี่ยผมเข้าใจเพราะว่า สื่อหลาย ๆ สื่อเวลาเขียนเขียนเขียนหัวข้อข่าวอะ อืมอืม พา
พาดหัวว่าเออวันนี้ไปทำบุญมาก็คงไม่มีคนอ่าน
ผมเข้าใจแต่ว่าอยากให้ให้อยู่ในกรอบนิดนึง
ผมว่าบางอย่างก็เป็นคำจำกัดความที่แรงจนเกินไป
เป็นหนึ่งผู้ชายที่ถูกต้องคำสาปเหมือนกันเกี่ยวกับความรักไม่เคยสมหวังเลย สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว
อาจยังโชคไม่ดีเท่ากับผู้ชายอีกหลายๆคน นะครับ ค่ะ อ๋อ
แล้วบังเอิญหน้าที่รับผิดชอบของผมเนี่ย
ซึ่งวันนี้ผมก็ดูแลอยู่หลายหลายหลายส่วน
แล้วอีกหลาย ๆ ครอบครัวที่ผมต้องดูแลว่าเขาต้องมีความสุขไป ด้วยเนี่ย เออใช่

มันอาจจะทำให้ผมเนี่ยมีเวลาไม่ได้มีเวลา ที่จะไปดูแลใครจริงๆ แบบ ได้เต็มที่ นะครับ ค่ะ อืม อืม ค่ะ

ที่ว่าไม่สามารถไม่โชคดีเท่าคนอื่นที่มีเวลาไปดูแลผู้หญิงที่ที่เขารัก
ทุกครั้งที่อกหักหรือทุกครั้งที่ต้องเลิกลาคุณเสียใจไหม?
โอ้โห จะเหลือครับผมนี่เป็นคนที่ผมเป็นคนที่อินกับความรักมาก

ผมผ่านมาหมดแล้วเรื่องความรักผมผมว่าถ้าเรื่องความรักของผมที่ผมทำมาเนี่ย

ไปนั่งตามผู้หญิงก็มีแล้วนั่งเฝ้าหน้าบ้านก็มีไปแบบโอ้

จริงโหไปนั่งรอเป็นแบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงเมื่อไหร่เขาจะมา
ไปดูหน้าต่างไฟหน้าต่างห้องนอนเขาไฟดับหรือยังอะไรเงี้ย
ผ่านมาหมดแล้วฮะไอ้เรื่องอะไรที่แบบว่าทำมาโอ้เยอะ
บินไปไปเซอร์ไพรส์คนไปเซอร์ไพรส์แฟนไปทำอะไรมันมันมีมามาเยอะมาก
จนว่าเราก็อิ่มกับเรื่องเรื่องเราณช่วงตอนที่เราวัยรุ่นนะฮะ
เราก็ทำมาเยอะแล้ว วันนี้เราทำอะไรให้กับตัวเองแล้วก็ ทำให้ให้กับคนที่มากกว่านั้นได้อะไรเงี้ย ครับ อืม

มีหรือไม่มีคุณต้องตอบในรายการไทยรัฐทอล์คครับไม่มี
คนนี้รักมากไหมคบไม่กี่ปีแล้วฮะ
คือคำถามคำถามแรกที่คุณอยากได้คำตอบแล้วผมไม่ได้ตอบ
เราอยากจะช่วยคนไทยด้วยกันใน
ในในโอกาสที่ว่าเรา

แล้วก็ถือว่าเราเราอยากช่วยคนไทย
เพราะเราก็คือคนไทยแล้วผมก็รักประเทศไทย

คือถามว่าเป็นงานที่เราจะได้กำไรไหมยังไงฮะ
คืออันนี้ผมว่าผมว่าเป็นสิ่งที่
เราอยากจะส่งออกวัฒนธรรม ไทยไปสู่ต่างประเทศ อ่า

เรานำเข้าคอนเสิร์ตเกาหลีมา
ทำไมเราไม่เอาองค์ความรู้ตรงนี้ของเกาหลี

เราไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์เป็นหลัก

เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เป็นหลักอืม อืมอืม
แต่ประโยชน์หวังว่าในอนาคตมันคงได้

เพราะเงินที่ลงทุนไปมันมหาศาลมาก

มันคือวันแรกเราเรา ครับ
ไปมองหากำไร ไม่ได้หรือเท่าทุนไม่ได้อยู่แล้วครับอืม

คือเหมือน เรียนไปเอาเต็มที่ เข้าใจ
แล้ว ลงไปเป็นประมาณเป็นเป็นร้อยครับ

ผลตอบกลับหรือว่าจุดคุ้มทุนสำหรับเราเนี่ย

คนในวงการช่วยๆกัน
ทำให้เกิดว่าเออเป็นสิ่งที่เราทำ

มันก็จะดีกับคนหมู่มากด้วย

ผมไม่เคย เข้าใจเราผิด
ผมไม่เคยได้ไปให้ความสำคัญตรงนั้น
ว่า ว่าแต่ละคนจะมองผมเป็นคนแบบไหน

ผมอะทำตัวดีแล้วหรือยัง

เราอยู่บนพื้นฐานของในศีลธรรมอันดีเนี่ย

เพราะว่าต่อให้คนจะว่าเราแบบไหน

ที่มีกึ้งวันนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย

คุณชอบให้ผมทำอะไรในสิ่งที่ทำไม่ได้อะ
ผมชอบทำอะไรในสิ่งที่ผมทำได้มากกว่า

มันก็ไปจะไปมองในสิ่งที่เราผิดพลาด
เราอยากไปย้อนอันนี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้

แล้วเราจะทำในวันนี้ที่อยู่บนโต๊ะของเราเนี่ย

แล้วทำให้สิ่งที่อยู่บนโต๊ะของเราเนี่ยมันดีขึ้น

แต่เราไม่อยากไปบอกหรอกเฮ้ยโต๊ะนี้ไม่เอาละ
ไม่เอาอยากจะไปเล่นโต๊ะนู้นโต๊ะอดีต

ผมอยากเอาปัจจุบันเนี่ยให้มันดีขึ้น
สุดท้ายอยากจะเล่นการเมืองไหมครับ เป็นรองโฆษก ผมเคยอยู่การเมืองมาแล้ว เป็นรองโฆษกรัฐบาลตอนอายุ ยี่สิบสี่ นานมาแล้ว แล้วก็รองเลขาธิ ใช่
การนายก มาตอนนั้นยี่สิบกว่าเหมือนกัน ใช่ ครับ
คือผมคิดว่าผมอยากหาประสบการณ์ให้ มากขึ้น อืม

มีโอกาสหรือเราพร้อมมากกว่านี้
คือวันนี้เราเราเรายังดูแลคนที่อยู่ในธุรกิจ
ที่เราดูแลอยู่ครอบครัวของเจอโควิดอีก อืม
ยังยังดูแลได้ไม่ดีเลย
แล้วเราจะเอาเวลาไหนไปดูแลคนที่มากกว่านี้
เราต้องเอาคนที่อยู่ในมือเราตอนนี้ให้ ดีก่อนอืม

แล้วในอนาคตโอกาสมาถึงเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากัน

เรายังมีอีกหลากหลายที่เราสามารถทำให้คนไทยได้
ไม่จำเป็นต้องเล่นการเมืองก็ช่วยประเทศชาติได้

ครับ